ในวงการบันเทิงของเราที่กำลังรออาจจะบางคนอาจจะนอนรออยู่บนเตียงในห้องผ่าคลอดแล้วก็ได้นะคะ
ยังมีอีกหลายคนเลยนะคะนอกจากอย่างที่บอกไปแหละว่าคุณแม่อย่างสาวชมพู่นะคะ
ท่ามกลางความยินดีของคุณสามีน็อตวิสรุและแล้วก็ครอบครัวทั้งสองฝ่ายนะตลอดจนเพื่อนพ้องในวงการบันเทิง
ก็ยังมีแม่แม่อีกหลายคนนะเอาไปดูคุณแม่ป้ายแดงเบอร์ต่อไปในอีกวันสองวันกันบ้างดีกว่านะคะ
ก็คือนักร้องลูกทุ่งสาวสวยเสียงเพราะแห่งค่ายอาสยามค่ะ

โดยเธอเผยกับทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐทีวี
บอกว่ากำหนดผ่าคลอดน้องสปูนลูกชาย
วันที่แปดกันยายนนี้เวลาสิบโมง
ก็ได้เลิกดีมาจากสินแสชื่อดังด้วยล่ะค่ะ
เจาะคิวไล่กันมาติดก็จะเป็นเอกบุษกร
ศรีภรรยาคนสวยสุดเลิฟของกัปตันภูทะเนศค่ะ
ตอนนี้อายุคันเข้าสู่สัปดาห์ที่สามสิบเอ็ดแล้ว

น้ำหนักคันตอนนี้ก็ประมาณ หนึ่งจุดเก้า กิโลกรัม
ขณะที่คุณแม่เอกถึงกับแซวลูกน้อยในคันว่า

คุณแม่กลัวอ้วนอะไรบ้างนะคะ
เอาไปดูแม่เนยนางร้ายกันบ้างดีกว่านะ
คนนี้ก็เป็นคุณแม่อีกหนึ่งคนที่เตรียม
ตอนนี้อายุคันของคุณเนยก็อายุประมาณ ยี่สิบเก้า สัปดาห์
ก็ประมาณเจ็ดเดือนกับ๑สัปดาห์แล้วนะคะ
แต่ว่าคือถ้าดูไปดูมาทุกคุณแม่สวยกันหมดเลยนะคุณ
คือบอกเลยว่าถ้าหันหลังก็ไม่รู้ว่าท้องแขนขาเล็กไปหมด
แต่ยังไม่หมดคนใกล้ตัวเราก็มีเหมือนกันนะคะ

แต่สำหรับคุณแม่นุ้ยสุจิราพิธีกรคนเก่งแห่งรายการโอเคนะคะ

ตั้งท้องคนที่สองแล้วเป็นทารกเพศชายค่ะ

เพราะว่าตอนนี้อายุคันก็แปดเดือนเสร็จแล้วล่ะค่ะ
แล้วพี่นุ้ยเนี่ย ขออภัยอีกครั้ง

คุณผู้ชมจะบอกว่าเราเจอตัวจริงพี่นุ้ยทุกวันเนี่ยโอ้โห
ผิวแบบอย่างกับกินหลอดไฟเข้าไปขาว
สว่างวาบแล้วก็มีความแบบ สุขภาพดีไปหมดเลยนะ ท้องแล้วดีแบบนี้นี่เอง สุขภาพดี นะคะ
เขากินดีอยู่ดีเขาเลือกอาหารให้ลูกเขาเออนะคะ